อะทานกันแล้วเติมพลังกันแล้วไปเที่ยวกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาฮิตนะไปถ่ายรูปกับแปลงดอกไม้นะครับ
หลายพื้นที่เอาเอาไปที่นี่ก่อนใช่ไหมอ๋อขออภัยไปกินกันต่อก่อน
ข้าวหมูทอดก่อนใช่ไหม ร้านข้าวหมูทอด
แปลงดอกไม้เดี๋ยวค่อยไป รอนิดนึงนะครับ ได้
ไปที่ร้านนี้ก่อนเลยนะครับที่ชัยนาฏร้านข้าวหมูทอด
แล้วเขาบอกว่าเป็นข้าวหมูทอดพลิกชีวิตปลดหนี้ในช่วงโควิด สิบเก้า
นะครับแต่ทีนี้ฮะเขาพลิกชีวิตแล้วปลดหนี้ได้แล้ว
เขาก็เลยมาคืนกำไรให้กับลูกค้าโดยให้คนท้องคนพิการ
ได้เข้ามากินฟรีกันเลยแถมยังเติมให้นะใครไม่อิ่ม
เดี๋ยวเติมข้าวเติมผักเติมน้ำพริกกันได้ไม่อั้นเลย
นี่ก็แถมกันไปแบบนี้นะครับร้านนี้ร้านดี
แล้วก็ทำความดีด้วยมีชื่อว่าร้านข้าวหมูทอด
วัดมหาธาตุนะครับก็ถือว่าเป็นร้านเด็ดขวัญใจนักเรียน
ขวัญใจผู้ปกครองแล้วก็ชาวบ้านเพราะสนุนราคาเริ่มต้นอยู่ที่
สามสิบบาทเท่านั้นเองข้าวแน่นเต็มกล่องหมูทั้งชิ้นมาหั่นใส่
โรยแป้งกรอบแล้วก็ใส่ไข่ยางมะตูมกินกับน้ำจิ้มแจ่ว
เด็ดของทางร้านค้าลูกค้าทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกัน
บอกว่าฟินสุดเลยนะครับทั้งความอร่อยแล้วก็นี่ที่ให้เยอะมากขนาดนี้นะครับ
ที่ร้านยังมีน้ำซุปมีผักมีน้ำพริกกะปิ
ตักฟรีกินกันแบบไม่อั้นอีกด้วยนะครับและถ้าใครยังไม่อิ่ม
ก็สามารถมาขอเติมข้าวได้อีกด้วยคุณเหมือนที่คุณอาริยาถาม
พี่ที่ขายเครปเมื่อกี้เลยเอากำไรมาจากไหน เออ ใช่
นี่คือทางร้านเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเราช่วยกัน
ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้กำไรน้อยหน่อยนะฮะ
แต่ว่าให้ทุกคนได้อิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจกันนะครับส่วนโปรโมชั่นของร้านข้าวหมูทอดวัดมหาธาตุในช่วงนี้ก็คือ
ให้คนท้องคนพิการเข้ามาทานฟรีได้เลยนะครับแล้วก็ในแต่ละวันทางร้านจะขายดิบขายดีจนหมดเกลี้ยงทุกวันเลยนะครับ
พี่สุพรรณสาศรีสุขเจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดในครั้งแรกนะคุณ
ในช่วงต้นปีก่อนนั้นตอนนั้นชีวิตโอ้โห หมดสิ้นเลยคุณขาลงจริง
หนี้ท่วมหัวหมดเนื้อหมดตัวเหลือเงินติดตัวให้มาต่อยอดในการ
เอามาทำร้านขายข้าวหมูทอดอยู่เพียงแปดร้อยบาทเท่านั้นก็เอาแปดร้อยบาทนี่แหละ
มาลงทุนนะครับ มาถึงตอนนี้เปิดขายมาทั้งหมด แปด เดือนแล้ว
มีคนมากินไปเรื่อยได้กำไรก็พอสมควร
จนเป็นร้านทุกวันนี้นะครับทางร้านทำทุกอย่างด้วยอะไรคุณ
ใจด้วยใจนะฮะและอยากแบ่งปันให้กับคนที่ลำบากในช่วงโควิด สิบเก้า
ที่กลับมาระบาดระลอกใหม่นี้นะครับก็เลยมีแนวคิดฮะ
ให้ลูกค้าเอาเงินมาเพียงสามสิบบาทแต่คุณได้อิ่มหลากหลายเลย
แล้วก็เติมผักสดมีน้ำซุปน้ำพริกกะปิให้กินฟรี
ข้าวก็เติมได้ไม่อั้นเลยนะฮะสำหรับใครสนใจอยากจะไปชิมร้านข้าวหมูทอด
วัดมหาธาตุไปกันได้เลยฮะที่วัดมหาธาตุ
ตำบลแพรกศรีราชาที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาธ
นี่น้ำพริกกะปิน่ากินฮะ อุ้ย น่ากินไป หมดเลยฮะใช่ แล้ว เครื่อง
ขอบคุณที่ใจดีด้วยนะครับ ผักเคียงของเขาเนี่ยโหแตงกวาหั่น
แล้วน้ำแข็งโปะให้มันกรอบเย็นโอ้โห ฟินค่ะ หิวฮะ